แล้วก็เข้านอนเปิดเพลงฟังไปด้วยนะคุณผู้ชม

ไม่ใช่แค่บ้านตัวเองลามไปอีกหกหลัง

เมื่อวานนี้ครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
คุณผู้ชมตำรวจสภวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีก็รับแจ้งเหตุไปเลยครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในบ้านบัววัดชุมชนบ้านบัววัดหมู่สิบห้า
ประสานรถดับเพลิงไปห้าคันนะคุณผู้ชมฉีดอัดเข้าไปฉีดอัดเข้าไป
ครับ อืม เนี่ยชั้นล่างเนี่ยไฟยังติดติดอยู่เลย ตอนไปถึงเนี่ย
ไฟมันลุกไหม้บ้านอย่างหนักแล้วครับเนื่องจากว่าบ้านเนี่ยเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้
ไอ้ส่วนไม้นี่ก็ติดไฟดีเลยล่ะ แล้วก็สร้างติดติดกันด้วยนะ อืม
หลายหลังเนี่ยสภาพเก่าแล้ว ใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงคุมเพลิงไว้ได้ครับดับเพลิงไว้
เหตุการณ์นี้บ้านเสียหายทั้งหมดหกหลัง ห้า หลังเนี่ยเสียหายทั้งหมดนะอ๋อหก หลัง
คุณผู้ชมทั้งหมดก็คืออยู่ไม่ได้แล้วล่ะอีกหนึ่งหลังเสียหายบางส่วน
ใครเจ็บใครตายไหมดอม เนี่ยมันดีตรงเนี้ยไม่มีคนเจ็บและเสียชีวิตครับ อ๋อ
แต่มูลค่าความเสียหายอันนี้เจ็บหนัก สิบ ล้าน พี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต อ๋อที่ดอมบอกสิบ ล้านเพราะว่ามันหลายหลัง
เจ้าหน้าที่คุมตัวในธีรวัตรไว้นี่แหละต้นเพลิงครับ
ธีรวัตรอายุสามสิบสามปีเป็นลูกชายเจ้าของบ้านหลังต้นเพลิงเนี่ย
ถูกคุมตัวมาสอบครับ ยอมรับว่าผมอดีตช่างไฟนะ
ได้มือถือมาใหม่แต่พอดีไม่มีสายชาร์จก็เลยประดิษฐ์สายชาร์จขึ้นมาเอง
ผมมาเสียบชาร์จมือถือไว้บนกองเสื้อผ้า โอ้ย เอาไปใหญ่เลย แต่ละอย่าง
คือพอมีไฟพลึบมานิดนึงเสื้อผ้า ยังไม่จบยังไม่จบ

ผมเนี่ยเสียบชาร์จมือถือวางไว้บนกองเสื้อผ้าเปิดเพลงฟังไปด้วย
อย่างเร็วเลยลามนอกจากบ้านผมแล้วลามไปบ้านอื่นแถบนั้น
แต่ระหว่างสอบสวนคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่สังเกต
เอ๊ธีรวัตร เราเราดูแปลกๆนะ เออเรา ดูแปลกๆเหมือนทำไมอะ แปลก ไงอะ
เหมือนมีอะไรในร่างกายหรือเปล่า อ่า
ตรวจซะหน่อยตรวจปัสสาวะม่วงนะคุณผู้ชมฮะ
ธีรวัตรยอมรับว่าเพิ่งเสพยามาสี่เม็ด
ยาบ้านะเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง
ยาบ้า แล้วก็ทำให้เกิดเพลิงไหม้ด้วยเป็นต้นเพลิงนี่
อาจเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์ของผู้อื่นครับ
คุณผู้ชมธีรวัตรอดีตช่างไฟ